มีน้านะน้าเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวหลานชายเนี่ย
ติดยาติดยาหนักเหลือเกินค่ะนานหลายปีแล้วด้วยนะครับ
นะก็คือแม่ของผู้ก่อเหตุนี่แหละนะครับน้าก็เลยแทงหลานซะ
ยิงนะฮะยิงหลานเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดนะครับจนเสียชีวิตคาบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตะมนตรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บันไดทางขึ้นบ้าน
ชื่อนายพัดประพงศ์สิงห์ทองอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้ครับ ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวาหนึ่งนัด
นะฮะปืนที่ใช้เป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายเสวกสำราญสุข
อายุห้าสิบสามปีไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับนี่ฮะ ยืนอยู่ตรงนี้ครับหลังก่อเหตุ
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้าน คนที่เราทำลูกศรชี้ให้
ผู้ชายเสื้อสีขาวเนี่ยครับ นายพัดประพงศ์เนี่ยเป็นหลานชายของนายเสวกนะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นหลานของผู้ก่อเหตุ โดยนายพัดประพงศ์มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของยายของนายพัดประพงศ์ยายชื่อนางชูสำรานสุขอายุแปดสิบปี
และนางชูที่เป็นยายของนายพัดประพงศ์ผู้ตาย ก็คือแม่ของนายเสวกคนก่อเหตุ
นี่นะฮะเป็นน้าหลานกันเลยนะครับ ญาติพี่น้องกันเลยอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับ
แล้วจะเข้ามาทำร้ายยายนายเสวกเห็นนะครับว่าแม่จะถูกทำร้าย
ก็เลยไปหยิบปืนลูกซองมาแล้วก็ยิงใส่หลานหนึ่งนัด
ฮนี่คุณยายของผู้ตายก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อคืนนี้ยายอายุ๘๐ปีละยายบอกว่าไม่ใช่แค่เมื่อคืนนะ
นี่ฮะคุณยายของผู้ตายก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อคืนนี้

ยายบอกว่าไม่ใช่แค่เมื่อคืนนะ
ก่อนที่หลานจะถูกยิงตายเนี่ยนะ

หลานชายเนี่ยติดยาเสพติดติดยาบ้าติดยาบ้ามาเป็นสิบสิบปี

ที่เป็นลูกชายของคุณยายเขาอยู่ด้วย
เขาก็เลยยิงซะเสียชีวิตเลย

ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ ได้คุยกับ
ยายชูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีญาติญาติด้วย
หลังจากที่ทั้งหมดกลับมาจากสถานีตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรี
ไปให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจมา ยายชูวันนี้ยังโชว์บาดแผลที่ข้อมือขวา
ให้กับผู้สื่อข่าวของเราดูเนี่ยฮะคุณยายนะครับแล้วก็เล่าว่าเวลาที่หลานชาย
ก็คือนายพัดประพงศ์ อยากจะเสพยาเสพติด ก็มักจะมาทุบตี
หรือว่าบางทีเนี่ยหนักขั้นมาวิ่งไล่แทงยายก็มี นะนี่ฮะ แผลเนี้ย
ยายบอกว่านี่เป็นแผลที่โดนมาหลายปีแล้วนะแต่ไม่เคยเล่าให้ลูกฟัง
ไม่อยากให้ลูกไม่สบายใจ ถูกหลานเนี่ยทำร้าย มีแผลเป็นอยู่เลยเนี่ย
เมื่อวานนี้หลานชายมาขอเงินอีกแต่ว่ายายบอกว่ายายไม่ให้นะ
หลานชายก็เลยอลวาดโวยวายแล้วจะเข้ามาทำร้ายอีก
แต่ว่าเมื่อวานลูกชายก็คือนายเสวกเนี่ยอยู่ด้วยเห็นแล้วก็ทนไม่ไหวนะฮะที่แม่จะถูกทำร้าย
ก็เลยไปหยิบปืนมาแล้วยิงใส่นายพัดประพงศ์จนเสียชีวิต
ยายชูบอกว่าหลานชายติดยาเสพติดติดยาบ้ามานานนานโอ้โหหลายสิบปีแล้ว ค่ะ
ติดตั้งแต่อายุสิบห้านะฮะตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดอะ
โอ้โห ยี่สิบสอง ปี
สิบห้านี่ก็ติดยาบ้าแล้ว นะฮะ แล้วก็เมื่อก่อนอยู่กับแม่ของเขานะ ค่ะ
ไม่ทำงานทำการชอบขโมยของของคนในบ้านเอาไปขาย
เพื่อซื้อยาบ้ามาเสพนะตอนหลังไม่อยู่กับแม่ย้ายมาอยู่กับยาย
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับยายก็มาข่มขู่ไถเงินยายเป็นประจำ
พอยายไม่ให้ยายก็ถูกทำร้ายทุบตีบางครั้งก็หนักถึงขั้นเอามีดไล่แทง
เหมือนที่ยายบอกเป็นแบบนี้มานานแล้ว
ลูกชายของยายชูนะฮะ อีกคนนึงนะครับเป็นพี่ชายของคนยิงอะนะฮะ
บอกกับทีมข่าวของเราว่านายพัดประพงศ์หลานชายมาอยู่กับ ยายชูเนี่ยหลายปีแล้ว
แล้วพฤติกรรมเนี่ยจะรุนแรงหนักมากเวลาที่ขาดยาแล้วอยากยาเสพติด
ทุบตีเอามีดไล่ฟันไล่แทงยายแต่ยายเนี่ยไม่เคยบอกลูกบอกหลาน
เพราะกลัวว่าลูกจะไม่สบายใจ แล้วไม่ใช่แค่ยายที่โดนทำร้ายนะครับ
แม่ของผู้ตายเองก็ถูกทำร้าย จนแม่ของผู้ตายเนี่ย
เขาทนอยู่บ้านหลังเดียวกับลูกชายไม่ได้ต้องหนีไปอยู่ที่อื่น

ถูกต้องนี่ฮะนายพัดประพงศ์เนี่ยพอแม่ไม่อยู่ด้วยแล้ว
ก็เลยอยู่บ้านคนเดียวในตอนนั้นนะ ทีนี้พออยู่บ้านคนเดียวแม่ไม่อยู่
หมดฮะข้าวของในบ้าน เอาไปขายหมดเพื่อเอาเงินมาซื้อยาเสพติด
เอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพค่ะพอของในบ้านที่อยู่กับแม่หมดเกลี้ยง
ก็เลยขอมาอยู่กับยาย ย้ายมาอยู่บ้านยาย นี่ฮะ มาอยู่บ้านยายก็เหมือนเดิมครับ โอ้โห อ๋อ
ขโมยของไปขายไม่ได้ก็ไถเงินยายขอเงินยาย นายพัดประพงศ์มีประวัติเข้าออกคุกมาหลายครั้งนะครับ
คดียาเสพติดนี่แหละนะครับที่บ้านเนี่ยเคยพาไปบำบัดยาเสพติดมาสองสามครั้ง
พอบำบัดเสร็จออกมาก็ไปเสพยาเสพติดอีกเชื่อว่าเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ
คนที่เล่าให้เราฟังนะครับเขาเชื่อว่าน้องชายของเขาคงจะเหลืออดที่หลานชายจะมาทำร้ายแม่นะครับ
ก็เลยต้องตัดสินใจ คว้าปืนมายิงใส่เข้าไป
เนี่ยเมื่อก่อนพระดีๆที่บ้านเนี่ยเอาไปขายหมดอะ บ้านบ้านวันที่บ้านในไร่อะ หรือสายเฟืองสายไฟเนี่ยเอาไปขายหมดทองแดง
ทุบไอ้อันไหนที่ขายได้เรือไปขายหมดมันไม่กลัวใครไง
ด่าโวยวายไปทัวร์ถนนครับรถเครื่องทอเสื้อโวยวาย
อ๋อมันเอาเอามันไม่อยู่หรอกถ้าคนเดียวไม่อยู่ถ้าไม่มีของนะ
ขนาดตำรวจหนุ่มๆสามคนยังเอาไม่อยู่เลยถ้ามันอยากขึ้นมาอย่างเงี้ย
ล็อกแขนสองคนเตะขอพับยังไม่อยู่นะ
แล้วนี่น้องผมห้าสิบกว่ามันสู้ไม่ไหวคนเดียว
ถ้ามันไม่ถ้ามันมายิงก็ทั้งสองคนอะ ในวันวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือเขาอาละวาด อาละวาดด้วย จะเข้าปีขึ้นมาทำร้าย แล้วคุณน้าเขาก็มาเห็นเหตุการณ์เขาอยู่ที่ เพื่อนกลางวันมันก็อยู่นี่แหละ

ทางตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีบอกว่า
ตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วสองปากนะครับก็คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
มียายชูนะครับอีกคนนึงคือแม่ของผู้ตาย
ส่วนตัวผู้ต้องหานะครับ เตรียมคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ซึ่งญาติก็สามารถไปยื่นประกันตัวได้ในชั้นศาล
เนื่องจากไม่ได้หลบหนีแล้วก็ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ